พากันไปที่สวนนงนุษย์พัทยาได้เวลาชิมมะพร้าวกันแล้ว

ที่เขาบอกว่าเป็นมะพร้าวก้นสาวเพราะว่าเขาเป็นมะพร้าวแฝดนะคะ
แล้วก็มีสองลูกอยู่ข้างกันนะคะ
และราคาเขา สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อลูกเลย
เดี๋ยวคุณสุภาษาราจะซื้อมาฝากคุณผู้ชม
พูดเองนะคะ เอาเดี๋ยวไปดูกันก่อนไม่รู้ซื้อหรือไม่ซื้อแหละ

บาบาดูลูลูลิลับ
ไปดูมะพร้าวหน่อยครับ
ไปดูไปดูมะพร้าว
ไปดูมะพร้าวกัน ไปดูมะพร้าวหน่อยฮะ
พร้าวนี้นะคะเป็นมะพร้าวก้น

ไม่ว่าสาวหรือแก่ก็ลักษณะเหมือนกันนี่แหละนะ จริงๆเขาเป็นมะพร้าวแฝดหรือว่าอีกชื่อหนึ่งตามภาษาชาวบ้านเรียกว่ามะพร้าวก้นสาวนะคะ
พบได้ในประเทศไทยเป็นผลที่แปดแล้วที่กำลังเฉาะกันอยู่นี่นะคะ เขาบอกว่าหลายคนไปยืนรอลุ้นค่ะ โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอสัตหีบผู้สื่อข่าวนักท่องเที่ยว
ทั้งไทยและก็ต่างชาติเอาไปยืนรอลุ้นกันแบบนี้นะคะ

ใช้เวลาผ่าทั้งหมดสิบนาทีเนื่องจากมีผลขนาดใหญ่
เปลือกกะลาก็มีความแข็งแต่พอผ่าออกมาแล้วให้หลายคนชิม
เขาบอกว่าหอมนุ่ม หวาน มันสรุปอร่อย
ส่วนกลืนน้ำลาย

จังหวะมันขาดหายไป หูดีนิดหนึ่งนะ
น้ำหนักเขานะคะยี่สิบกิโลกรัมด้วยกันนะคะ
ส่วนต้นของเขากว่าจะได้แบบนี้อายุ สามสิบเก้า ปี
แต่ว่าลูกนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วเขาก็เฝ้าฟูมฟักคอยสังเกต
เป็นมะพร้าวกะทิด้วยอะหยุดนิ่งเลย
สรุปแล้วก็คือลูกนี้มีอายุสองปีด้วยกันนะคะ
ปี สี่ เดือนกับอีก สิบสี่ วันค่ะ
ซึ่งคุณสุภาพแสงวิเศษนะคะ
เป็นผู้จัดการแผนกขยายพันธุ์ปาล์มของสวนนงนุษย์บอกว่า
สวนนงนุษย์แห่งนี้มีต้นมะพร้าวแฝดและมะพร้าวทะเล ยี่สิบห้า ต้น
คาดว่าหลังจากนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยเพราะว่า
มีทั้งต้นที่เป็นตัวผู้และก็ตัวเมียด้วยนะคะ
ราคาลูกนี้ สองหมื่นถึงสามหมื่นบาท
ส่วนมากแล้วนะคะนอกจากจะรับประทานแล้ว
ก็คือเขาเอาไปทำเป็นเครื่องประดับ
แต่ว่าปัจจุบันถูกระบุให้เป็นพันไม้ห่วงห้าม
การปลูกของเขาเห็นไหมมีรั้ว
มีรั้วมีเหล็กกั้นแต่ละผลก็มีเหล็กคุมด้วยนะ
ใช่เพราะว่านะเป็นพันไม้หายากนะคะแล้วก็ปลูกยาก
ต้องใช้เวลาในการฟูฟักถึงสองปีกว่าๆถึงจะได้ลักษณะแบบนี้